ดาบตำรวจโมโหภรรยาที่ไปงานวันเกิดเพื่อนค่ะ
ก็ตามไปทำร้ายร่างกายริมถนน
แล้วก็ทุบรถของเธอจนพังยับเยินนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะล่าสุดก็ได้เข้ามอบตัวแล้วค่ะ
กูได้แล้ว พี่เตยโทรตำรวจเลย มึง มึงไม่เอากูกลัว ขอแล้วนะมึง

หนึ่งเก้าหนึ่งโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง

นะคะดาบตำรวจพงศักดิ์รจนัยค่ะ

ทำร้ายร่างกายภรรยาที่นอนอยู่กับพื้นตรงนี้ค่ะ

อยู่ที่ซอยกาญจนรุจิสามนะคะ

ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีหนึ่งนะคะ

เพื่อที่จะเคลียร์กับภรรยาแต่น่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ

เขาจับศีรษะของเธอ

แล้วเอาค้อนเนี่ยทุบรถ

สักครึ่งชั่วโมงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

เพราะว่าผู้ชายบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจ

กู้ภัยก็ต้องขอกำลังเสริมนะคะ

คนที่เป็นภรรยาที่กำลังถูกทำร้ายได้

ค้อนทุบพังยับเยินทั้งคันนะคะ

มาถึงสงขลาแล้วก็ลงมือทำร้าย
แล้วเคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งด้วย

โอ้โหไม่มีชิ้นดีเลยนะคะ
ล่าสุดดาบพงศักดิ์ไปมอบตัวแล้ว

พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาตามหมาย

และใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไม่ถึง
กับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกาย

ดาบพงศักดิ์ไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน

ก็เลยคุมตัวเข้าห้องขัง
และคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
แล้วก็ทราบว่าทางต้นสังกัดมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน
และก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะ